ค่ะแต่เป็นรุ่นใหญ่ที่แฟนยังคงคิดถึงผลงานกันอยู่นะคะ
มีใครบ้างเดี๋ยวเราเนี่ยประมวลภาพมาให้ดูเลยค่ะ
คนแรกดีกว่าพี่มาช่าวัฒนภาณิชนั่นเอง
โอ้โหบอกเลยว่าเพลงมาเลยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ
เออขวัญใจของใครหลายคนนะคะ
ร้องเพลงก็เก่งค่ะแสดงก็เก่งแถมยังสวยมากด้วย
แต่ที่ห่างหายไปก็คือนี่งานในวงการนี่แหละคุณผู้ชม

หลายคนบ่นคิดถึงนะว่าเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงของพี่มาช่าสักที
หลายคนบอกฉันโตมากับเพลงมาช่า

เราเองก็ยังไม่แก่มากนะคะแต่ก็ยังอยากฟังอยู่เสมอค่ะ
ลุ้นมากเลยอยากฟังเพลงใหม่ของพี่มาช่าซักกับเพลงจริง

เพราะพี่มาช่าเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหว

อย่างการเล่นโยคะคุณผู้ชมค่ะ

ลังกาท้าสายลมมาแล้วทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะ
มาดูต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า
ใครคิดถึงพระเอกคนนี้บ้าง

บอกเลยคนนี้พระเอกขวัญใจรุ่นพ่อรุ่นแม่

แต่หลังจากจบละครแรงเงาไปเมื่อหลายปีก่อน
พี่ปิ๊บก็เบรกงานในวงการบันเทิงไปเยอะอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมหายไปหลายคนก็บ่นคิดถึงเหมือนกัน

ว่าพี่เขาจะหายไปเพราะว่าปีหน้าเนี่ย
ละครเรื่องใหม่จอคิวรออะไรอยู่แล้วนะคะ
สำหรับละครเรื่องสายรุ้งนะคะรอชมกันได้แน่นอน
แต่ใครที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วช่วงที่หายไปเนี่ย
ปิ๊บเขาหายไปไหนทำอะไรเรามีคำตอบมาฝากด้วย
คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นฟิลแบบอาร์ติสตัวยงคุณผู้ชม
ปิ๊กก็เลยบอกว่าเวลาว่างส่วนใหญ่ก็อยู่กับตัวเอง
วาดรูปแล้วพอวาดเสร็จไม่ธรรมดานะ
เปิดเป็นนิทัศกาลเลยคุณดูผลงานเขา
โอ้โหเป็นจริงเป็นจังนะมีแต่ภาพสวยทั้งนั้นเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเราก็ได้มีโอกาสเจอพี่ปิ๊บในงานอีเวนต์
งานหนึ่งก็เลยสัมภาษณ์ถามถึงเรื่องราวชีวิตของพี่ปิ๊บ

ปีหน้าก็ล็อกไว้แล้วซึ่งมันเป็นโจทย์ที่เราต้องสร้างงาน
เป็นภาพสีอาคิลิกบนผ้าใบ
มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตที่มันเหมือนกับ

มันเหมือนกับเราแบบรู้สึกรู้สึก
รู้สึกถนัดที่จะทำแบบนี้
ผลงานก็ดีนะงานศิลปะเขางานละครเขาก็ดี
นะความสามารถเยอะจังเลยอะนี่ค่ะต่ออีกคนนึงแล้วกันนะ
คนนี้บอกเลยว่าเป็นขวัญใจเรือนขวัญมากเลยนะคะ
เชอรี่เข็มอับสอนค่ะใช่คนนี้ที่หลายคนคิดถึงมากเลยนะคะ
คงจะเป็นผลงานการแสดงนี่แหละหลายคนบอกอยากเห็นฝีไม้ลายมือของพี่เชอรี่อีกสักครั้งหนึ่ง
หลังทิ้งผลงานเรื่องสุดท้ายไว้เมื่อปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นานมาก หกปีแล้วนะพี่นะเออแต่ นานนะ
แม้ว่าเจ้าตัวนะพักงานละครไว้นานค่ะแต่ทุกครั้งเลยที่เจอสื่อมวลชนที่ได้เจอกับพี่เชอรี่นะ
ตามงานอีเวนต์เนี่ยก็จะถ่ายถามว่าเออเมื่อไหร่จะกลับมา
พี่เชอรี่เองก็ยอมรับว่าพี่ก็คิดถึงวงการละครเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะเหมือนจะมีข่าวดีนะคุณผู้ชม

ว่าปีหน้าเนี่ยจะมาชิมลางสักหน่อย
รับเชิญให้ละครเรื่องหนึ่งให้กับผู้จัดที่สนิทกัน
ส่วนเรื่องเต็มของตัวเองนั้นจะมีไหม
พี่เชอรี่บอกยังเคาะสนิมตัวเองอีกพักใหญ่เลยนะคะ

ถ้าพี่เชอรี่เขาพร้อมเนี่ยน่าจะมีผลงานมาให้ได้ดูกันนะคะ
แต่ละคนเนี่ยฝีมือคุณภาพทั้งนั้นเลยนะ
เชื่อว่าเป็นดาราในดวงใจของใครหลายคนด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ